กล้องหน้ารถจะเห็นว่านี่นะคะเหมือนกระบะเขาน่าจะแข่งกันมาคันหนึ่งเสียหลักพลิก แล้วคนกระเด็นออกมาบนท้องถนนแบบนี้ค่ะ นี่ยังดีนะคะ รถที่ตามมาด้านหลัง ไม่ชนซ้ำไม่เหยียบทับ
สุดท้ายต้องบอกเลยว่าโชคดีจริงแค่บาดเจ็บ ไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
แต่อย่างที่เห็นภาพถ้าเกิดแข่งกันมาบนท้องถนนแบบนี้
นอกจากตัวเองจะเดือดร้อนแล้ว คันที่แข่งกันมานะคะ ครับ
คนอื่นที่เป็นเพื่อนร่วมทางก็เดือดร้อนไปด้วย
มันสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นค่ะคือคลิปนี้เพจเฮียขับรถโพสต์เอาไว้
ก็ไม่ได้มีข้อมูลแบบละเอียดนะคะว่าถนนที่ไหนอย่างไรสุดท้ายแล้วเป็นยังไงบ้าง
แต่เอาภาพมาให้ดูเบื้องต้นก่อนก็แล้วกันจะได้เตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับการใช้รถใช้ถนนนะคะ